ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างค่ะ
เรื่องของเจ้าอาวาสรูปนี้เขากำลังตามตัวกันอยู่ค่ะ
วัดดังที่สุพรรณบุรีเนี่ยมีการจัดงานทอดกระถิ่น
คนก็เอาเงินมาทอดกระถิ่นกันเยอะทีเดียวนะคะ

แต่ว่าอยู่ดีเจ้าอาวาสหายตัวไป
ไร้ร่องรอยพร้อมกับเงินกระถิ่นนั่นแหละค่ะ
แล้วพอตรวจสอบไปมาปรากฏว่าเจ้าอาวาสเอง
ก็มีการหยิบยืมเงินจากญาติโยมสามสิบแปดคน
รวมแล้วอีกสี่ล้านบาทด้วย
คราวนี้เลยเป็นเรื่องเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่การเงินของวัดบางปลาหมอนะคะในฉลอง
เอาหลักฐานเข้าแสดงกับตำรวจภูทรเมืองสุพรรณบุรี

บอกว่าให้ช่วยติดตามเงินของวัดนะคะ
จำนวนเจ็ดล้าน ขออภัย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทกับอีก เจ็ดสิบห้า สตางค์
คาดว่าเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลด้วย

โดยนายฉลองเล่าว่าเมื่อ สิบสอง พฤศจิกายน
วัดบางประหมอจัดงานทอดกระถิ่นได้ยอดเงินทำบุญ
นะคะซึ่งเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นคนที่เอาเงินไปฝากธนาคาร

ซึ่งทีแรกก็ไม่รู้ว่าเงินไม่ได้เข้าบัญชี
เพราะสมุดบัญชีวัดก็อยู่กับเจ้าอาวาสนั่นแหละ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ ตนเองไปขอรับสมุดบัญชี
เพื่อที่จะเอาไปปรับยอดถึงได้รู้ว่า
เงินไม่ได้เข้าบัญชีแล้วเจ้าอาวาสก็หายตัวไปติดต่อไม่ได้
ก็คาดว่าน่าจะไปพร้อมกับเงินกระถิ่นนั่นแหละ
ก็เลยเนี่ยต้องมาแจ้งความให้ติดตามตัวนะคะ
บัญชีเงินฝากของวัดเนี่ยนายฉลองบอกมีสองบัญชี
บัญชีแรกจะมีคนรับผิดชอบสามคนซึ่งเวลาเบิกเนี่ยต้องสองในสาม
ถึงจะเบิกได้บัญชีนี้เหลือเงินอยู่แปดร้อยสี่สิบเก้าบาทกับอีกสิบห้าสตางค์
ส่วนอีกบัญชีนึงเจ้าอาวาสสามารถเบิกเงินได้คนเดียว
แล้วในบัญชีนี้ค่ะพอไปดูก็พบหลักฐานว่า
วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนถูกเบิกไป สองแสนเก้าหมื่น บาท
พฤศจิกาถูกเบิกไปอีกห้าพัน
เงินเหลือในบัญชีสองร้อยหกสิบสองบาทกับอีกหกสิบห้าสตางค์
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ ไม่มีเหตุผลว่าเออทำไมถึงมีการเบิกไปโอ้เหลือหลักร้อยเองนะ
เพราะบัญชีนี้เจ้าอาวาสเบิกได้คนเดียวนะคะ
นอกจากเงินวัดแล้วเนี่ยนะคะยังมีเงินอีกส่วนนึงนะคะ

นายฉลองเอ่อมีการหยิบยืมเงินจากตัวนายฉลองเองเนี่ยนะคะ
อีกหกหมื่นบาทแล้วยืมอีกชาวบ้านอีกหลายคนเลยสามสิบแปดคน

โดยเจ้าอาวาสอ้างว่าจะเอาไปช่วยญาติที่เดือดร้อน
แต่ก็ยังไม่มีชาวบ้านคนไหนไปแจ้งความนะคะ

หนี้ทุกคนจะฟ้องดำเนินคดีร่วมกัน
จะแยกย้ายกันไปแจ้งความคดีของตัวเอง

เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเก้า นี้จะสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่าตกลง
จะฟ้องรวมเออจะแจ้งรวมหรือจะแจ้งแยกค่ะ

ชีอยู่กับอาจารย์ สมุดนะสมุดสมุด
ฝากอยู่กับอาจารย์ผมเพิ่งเอามาเมื่อ
วานนี้ อ่าผมรู้เมื่อวาน ผมผมก็เอาสมุดไปไปปั๊บไปไปปั๊บอะไปปั๊บ รู้เมื่อวานก็เพิ่งจะ
เดตไม่มี ครับ อ๋อก็เลยมาแจ้งความ

เนี่ย รับโทรศัพท์โอ้ลุงร้องผม
รถคว่ำอะไร ถึงติดต่อไม่ได้เลย เห็นบอกว่ามีการยืมเงิน อันนี้ยืมเงินของคุณลุงไปด้วยไหมครับ ยอดเท่าไหร่ครับ ของผมหกหมื่น เขาให้เหตุผลว่ายืมไปทำอะไรครับ ยืมไปช่วยญาติ

ร้อน และชาวบ้านคนอื่นเนี่ยมีมียืมด้วยไหมครับ สามสิบแปดรายเลย สามสิบแปดราย

เงินวัดในบัญชีก่อนหน้านี้นะคะ

แล้วก็เงินที่หยิบยืมชาวบ้านไปรวม

ที่หายไปพร้อมกับเจ้าอาวาสเนี่ยค่ะ
ทางภูมิกับสถานีตำรวจภูทรเมืองสุพรรณบุรีบอกว่า
จะเร่งสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดูว่าเข้าข่ายความผิดข้อใดบ้าง
ทั้งกรณีเงินวัดและเงินชาวบ้าน

แล้วฝากไปทุกวัดเลยให้เพิ่มมาตรการ

รัดกลุ่มและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
วัดนะครับในส่วนของกระบวนการในการควบคุม
นะครับในการติดตามในการตรวจสอบ นะครับ
ก็ขอให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
เราเราเข้าใจถึงพุทธศาสนิกชน
ที่นำเงินมาทำบุญให้วัด

เจ้าอาวาสรูปนี้ที่กำลังตามตัวอยู่เนี่ย
ก็คือเป็นเจ้าคณะตำบลด้วยนะคะ
แล้วก็วัยเพียงสามสิบกว่าเท่านั้น
ชาวบ้านเองเนี่ยนะคะทุกคนก็ยืนยันว่าท่านก็เป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีเป็น
เป็นพระที่พัฒนาวัดให้เจริญเป็นที่รักใคร่
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทุกคนก็ตกใจและเสียความรู้สึกค่ะ
แต่ก็หวังว่าจะนำเงินมาคืนวัดแล้วก็กลับมาพัฒนาวัดเช่นเดิม
กำลังรอฟังข่าวอยู่นะคะว่าตกลงแล้วยังไงนะคะ
เพราะว่าไม่สามารถติดต่อเจ้าอาวาสได้ในตอนนี้นะคะ